ไทยรัฐทีวีนะครับบ้านสะคูอยู่ตำบลหนองตะครองอำเภอละหารทรายนะครับนี่ฮะ
บอกว่ามีแก๊งวัยรุ่นเป็นสิบคนเนี่ย
ระเวนทุบทำลายไฟฟ้าส่องสว่างของหมู่บ้าน
หลักฐานต่างนะครับถ้าไม่พอใจใครก็จะยกพวกเนี่ย
ควงมิดดาบเอาท่อนไม้ไปทุบข้าวทุบของ

ล่าสุดเหตุการณ์เนี่ยคือห้าทุ่ม

ผู้สื่อข่าวของเรานะครับหลังจากได้รับร้องเรียนนะครับ
ไปที่หน้าบ้านของนายสวัยกับนางเสนอกล้าสงคราม

ทุบทำลายข้าวของขู่ยิงคนในบ้าน
สภาพข้าวของในบ้านเนี่ยที่หน้าบ้านเนี่ยยังพังเสียหายอยู่เลยนะฮะนี่ครับ
โดยบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเห็นกับตาตัวเอง
ว่ามีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นถือมีดสปาต้า
เข้ามาฟันทำลายข้าวของที่หน้าบ้านพูดจาข่มขู่
บอกจะเอาปืนมายิงตอนนี้ยังหวาดระแวงอยู่เลยนะครับ
เพราะกลัวไอ้พวกนี้จะกลับมาทำลายข้าวของที่บ้านอีก
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปเจอลูกสาวเจ้าของบ้านนะคะ
เธอบอกว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอกับแฟนนุ่ม
ไปเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้ถูกตะโกนด่าหาเรื่อง

แล้วกลายเป็นว่าถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ปลาหินใส่รถยนต์มาแล้ว
เคยแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องกันมาก่อน ตอนนั้นที่เขาก็เคยมาเอาหินโยนกระจกรถอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะเจอกันพ่อพวกเนี้ยเวลาเจอหน้าตอนกลางวันเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยกล้ามองหน้าไม่กล้าสบตาไม่ไม่กล้ามองเลยแหละ แต่ว่าเวลาตอนคืนอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่า
ทีวันไหนมันเมาเมาหรือว่าหลอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมา ตำรวจบอกว่าได้ตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาสองคนนะคะ
อายุประมาณสิบแปด สิบเก้าเนี่ยค่ะแต่ว่าสองคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
แต่ก็แจ้งสองข้อหาค่ะบุกรุกยามวิการ
และทำลายข้าวของบุคคลอื่นจนได้รับความเสียหายนะคะ